ไปดูสายใต้กันบ้าง

เจ้าหน้าที่พังงาตำรวจคุมเข้มจุดเสี่ยงโค้งอันตรายวันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ

เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดพังงาสาขาตะกัวป่า

เพิ่มมาตรการเข้มครับสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน

แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่รถ
และก็ประชาชนในช่วงเทศกาลสงครานแบบนี้

ก็เดินทางด้วยรถตู้โดยสารกันเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็รถทัวร์รถบัสรับส่งนักท่องเที่ยว
รวมถึงรถสองแถวในพื้นที่ด้วย
เป็นการตรวจเข้มตามมาตรการป้องปราม
แล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกราน๒๕๖๒

สำหรับผู้ขับรถโดยสารสาธารณะ

ขนส่งจะพิจารณาถอนใบขับขี่ทันที

ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดพังงา
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาพักผ่อน
ดังนั้นก็เลยต้องย้ำเรื่องความปลอดภัย
ของผู้ใช้รถทุกชนิด

แล้วก็ต้องชะลอความเร็วกันด้วยนะครับ
ส่วนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ประชาชนทั่วทุกสารทิศ
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้

ต้นทางสุไงโกลกปลายทางกรุงเทพมหานคร

เนื่องจากประชาชนที่ไปทำงานในพื้นที่นราธิวาส
ต้องกลับภูมิลำเนาไปช่วงเทศกาลสงกราน

และประชาชนในพื้นที่อีกส่วนหนึ่ง

เขาก็มารวมตัวกันที่จุดนี้จุดเดียวก็คือบขศนะคะ
นายยะยาปะนาคอในอำเภอเมืองนราธิวาสเปิดเผย
มาตรการในการรักษาความปลอดภัยแก่ประชาชนในช่วงนี้
บอกว่าพื้นที่นราธิวาสมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบ

เรื่องของการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ให้มีความปลอดภัยตามจุดต่างในอำเภอเมืองนราธิวาส
เปิดจุดตรวจและกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน
ตามจุดสำคัญต่างและดูแลความสะอาดของสถานที่ต่าง
เช่นการรณรงค์ให้ล้างห้องน้ำให้ถูกสุขลักษณะมีความสะอาด

เฉพาะตามปั๊มน้ำมันใหญ่สถานีขนส่ง
รวมถึงสนามบินและท่าอากาศยานนราธิวาสค่ะ